จับตาอีกอย่างก็คือบรรยากาศหลังจากที่จับเบอร์ได้
ได้ตรงกับที่ตั้งใจไว้หรือไม่อย่างไร
แต่ละพักการเมืองได้หมายเลขไปหาเสียงกันแล้ว

ไปดูกันหน่อยค่ะว่าเขาอยากพูดอะไรกับประชาชนค่ะ ทั่ว

ผู้สมัครสอสอจากพักภูมิใจไทยก็ลงชิงสสเขตสายไหม
นะคะแล้วก็ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดด้วย
ก็บอกว่าได้เบอร์หกนะคะนี่เขาได้เบอร์หก
ในการหาเสียงจะใช้มือชูนิ้วโป้งสัญลักษณ
เหมือนกดไลค์ นี่ เขา ก็คิดมา แล้วนะคะ ทุกคนในประเทศ เท่า เทียมกันนะครับ
ส่วนนโยบายเป็นยังไงเดี๋ยวให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เมื่อก่อนนี้เป็นสายใหม่ต้องรอดเนาะเราช่วยพี่น้องประชาชนไปทั่ว
แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันแก้ปัญหาได้ปลายน้ำนะครับ
การจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย
ต้องแก้ปัญหาที่ต้นน้ำนะครับหรือแก้ที่ต้นเหตุ
นั่นก็คือการเข้าไปแก้ไขตัวบทกฎหมาย
ที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนนะครับคนตัวเล็กตัวน้อยหรือคนยากจน
เพราะฉะนั้นกฎหมายไหนที่มันไม่เอื้อประโยชน์กับคนตัวเล็กตัวน้อย
กฎหมายไหนที่เอาเปรียบพี่น้องประชาชนเราต้องไปแก้ตรงนั้น
แล้วทุกคนในประเทศจะเท่าเทียมกันนะครับ
คุณอ๋อมสกาวใจค่ะก็เป็นอีกคนนึง
นะคะที่เป็นที่จับตามองคุณอ๋อมนี่ลงสมัครชิง
บอกไม่ว่าจะจับสลากได้เบอร์ไหนก็มาเพื่อชนะอยู่แล้ว
ชูนโยบายด้านเศรษฐกิจปากท้องคนไทยต้องอิ่มมาก่อนค่ะ
โอเคค่ะจริงๆเบอร์เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ

ครับ อ้าวมีอะไรฝากบอกถึงประชาชนหน่อยไหมฮะ ค่ะ สิบสี่

เป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
หลังจากที่เราหยุดชะงักประเทศมา
เป็นเวลา แปดถึงเก้า ปีแล้วนะคะ
ก็อยากจะให้ฝากพี่น้องประชาชนนะคะ
วันที่ สิบสี่ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ
แล้วก็สิทธิ์ของคุณทุกคนเนี่ยนะคะจะมีความหมาย

ค่าแรง หกร้อย บาททำได้ภายในปี เจ็ดสิบ แน่นอนค่ะ
ปากท้องทุกคนมาก่อนนะคะ
ส่วนอีกคนนึงนะคะไม่มีไม่ได้เลย
คุณเต้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
นี่ก็สีสันนะคะหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ก็บอกว่ามั่นใจว่าจะชนะการเลือกตั้งไปเป็นฝ่ายรัฐบาลแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่า

ใช้เวลาประมาณสิบปีแต่ใช้หนี้หมด คือร่วมได้กับทุกพรรคแต่จะ ครับ
อยากจะเทรนเป็นพิเศษคือเทรนพรรครวมไทยสร้าง
ไม่มีปัญหาก็พวกกันหมดก็คุยกันรู้เรื่อง